อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดตรังนะฮะนี่เป็นสามีเก่า
ไปเจออดีตคนรักซ้อนท้ายรถของแฟนใหม่ นี่ ค่ะ
บอกเลือดขึ้นหน้าคือไปวางมวยกันอยู่ริมถนนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นยังขี่รถไล่ตามเข้าไปไปถึงบ้านไปกระหน่ำแทงเขาไม่ยั้งเลยฮะ
นี่ฮะบาดเจ็บสาหัส เลือดท่วมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่นี่ไปตรวจสอบนะฮะ
สพรัศดาที่จังหวัดตรังนะครับคนเจ็บชื่อนายจารุสถิตภูมิอายุสามสิบแปดปี
คือสภาพนี่สาหัสนอนหายใจรวยรินแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลถูกแทงด้วยมีดพระเข้าชายโครงฝั่งซ้ายสองแผล
ที่หน้าอกใต้ราวนมฝั่งซ้ายด้วยคิ้วซ้ายด้วยขาขวาด้วยไหล่ซ้ายด้วย
นี่จุดเหล่านี้เนี่ยอีกอย่างละหนึ่งแผลรวมเป็นหกแผลนะครับอาการสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตรังนายจารุคนเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่นั่งดูอยู่ใกล้ๆนะครับพยายามช่วยเหลืออยู่ก็คือแฟนสาวของเขา
ชื่อนางสาวจุรีรัฐหรือว่าน้ำฝนอายุสามสิบห้าปี
คนก่อเหตุคือนายนันทยุทธ์แก้วศรีอายุสามสิบเจ็ด เป็นอดีตสามีของน้ำฝน คนนี้
หลังก่อเหตุหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
จุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านนายจ้างของน้ำฝนนะครับอยู่ในซอยสถานีรถไฟหมู่สอง
ตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง บ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านอายุเจ็ดสิบแล้วนะชื่อนางเหวียน คือคุณยายเนี่ยบอกว่าเมื่อวานตอนทุ่มหนึ่ง
ทำกับข้าวอยู่หลังบ้านอยู่นายจารุคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมากับน้ำฝน
คือกลับมาที่บ้านเนี่ยแบบหน้าตาแตกตื่นตกใจมาเลย แล้วน้ำฝนก็บอกว่าป้าเหวียนเปิดประตูบ้านที
ผัวเก่าหนูเนี่ยจะตามมาฟันจารุตอนนั้นคือคุณยายบอกตกใจมากนะ
เปิดประตูแล้วก็คือรีบปิดบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่านายนันทยุทธ์เนี่ยวิ่งเข้ามาทันวิ่งมาขวางประตูไว้แล้วบอกว่าไม่ต้องปิด
ผมไม่ทำอะไรป้าหรอกนะเขาเรียกป้าตั้งแต่อายุเจ็ดสิบแล้วนะตอนป้าจะปิดประตูให้เนี่ย
บอกไม่ต้องปิดผมไม่ทำอะไรป้าหรอกผมมีเรื่องจะเคลียร์กับจารุ
ทีนี้ป้าบอกป้าก็ตกใจป้าก็วิ่งออกไปนอกบ้านก่อน
วิ่งออกไปอยู่หน้าบ้านกลัวจะถูกทำร้ายไปด้วย
นายนันทยุทธ์ วิ่งตรงเข้าไปในบ้านไปถึงก็ทั้งฟันทั้งแทงนายจารุแบบไม่ยั้งมือเลยนะครับ
ส่วนนางสาวน้ำฝนที่เป็นแฟนของคนเจ็บนะเป็นอดีตภรรยาของคนก่อเหตุก็ได้แต่ร้องตะโกนบอกให้หยุดนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยลูกชายของเจ้าของบ้านกลับมาพอดี ก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้แล้วก็แย่งมีดออกมาจากมือของนายนันทยุทธ
พยายามปิดประตูปิดไม่ได้ลูกเข้าใจไหมเพราะว่าอ้วงอีชักได้
ถึงเขามายุ่งนี่เลยเขาก็พลักปลาเลยไม่ให้ไม่ให้อ่าปิด
ป้าไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ป้ากับปั้นเล่ปันนี้บอกป้าปั้นเล่อินไอ้ตัวใจ ตัวตุ๊กเก็บมัน
ล้มลงเลว ทีนี้ป้ากระโดดไปเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย
นี่เป็นจุดสุดท้ายที่เกิดเหตุนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดเหตุเนี่ย
ลูกเขยของป้าเหวียนบอกกับเรานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้กำลังซื้อของอยู่ที่ตลาดรัศดาพลาซ่า
เห็นเหตุการณ์คือนายจารุคนเจ็บขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมากับนางสาวน้ำฝน
เพื่อจะกลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จนะคือน้ำฝนเนี่ยเขาทำงานรับจ้างล้างจานให้กับป้าเหวียนที่ขายเหนียวไก่อยู่
ที่ตลาดนะฮะทั้งสองเนี่ยบังเอิญขี่รถสวนกับนายนันทยุทธ์คนก่อเหตุ
นายนันทยุทธ์เป็นสามีเก่าของน้ำฝนเขา นายนันทยุทธ์พอเห็นว่าน้ำฝนมากับแฟนใหม่จอดรถขวางทางนะครับ
แล้วเรียกนายจารุลงมาเคลียร์แล้วมีการชกต่อยกันริมถนนคนที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาห้ามกัน
นายจารุกับน้ำฝนเขาก็อาศัยจังหวะนั้นขี่รถกลับไปที่บ้านนายจ้าง
ก็ไปขอความช่วยเหลือก็เหมือนกับที่ป้าเหวียนบอกนะครับ เธอคือทางลูกเขยบอกว่าตอนนั้นก็เห็นท่าไม่ดี
ก็รีบขี่รถตามมาที่บ้านนะครับกลัวเหตุจะบานปลายมาถึงนี่บานปลายจริงครับ
มีการกระหน่ำฟันกระหน่ำแทงกันแล้วก็เลยรีบเข้าไปห้ามแล้วก็แย่งมีดมานะครับ
นายนันทยุทธ์ตอนนั้นก็เลยฉวยจังหวะเนี่ยในการหลบหนีไป คือลูกเขยของป้าเหวียนบอก
เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยถ้าผมไม่ห้ามนะ มั่นใจว่าจารุเนี่ยตายแน่ๆนะครับ
แล้วมีเรื่องกันเนี่ยนายจารุตอนนั้นก็ไม่ทันได้ต่อสู้หรือว่าป้องกันตัวเองเลยนะครับ
คือความจริงในมือก็มีมีดปลอกผลไม้อยู่แต่ก็ไม่ทันได้ต่อสู้
เพราะว่าโดนเข้าไปแบบหนักเหลือเกิน
ทีนี้ทางพี่ก็เห็นปุ๊บก็รีบเลยรีบตามเพราะรู้แล้วว่าฝ่ายหญิงเนี่ยต้องมาที่บ้าน
เพราะว่าที่บ้านเขาจะมาอยู่ประจำอยู่เขามาขอความช่วยเหลือ
พี่คิดว่าถ้าไม่ห้ามเมื่อวานเนี่ย พระเล่มนั้นที่เขาถืออยู่นั่นน่าจะมีซ้ำ
เขาน่าจะเขาน่าคิดได้อะเพราะว่าพี่บอกว่าหยุดนะพอนะ พอแล้ว
แต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุแรกเนี่ยเขาก็หลายแผลแล้วล่ะ เจ็บไปเยอะ
เออใช่อาฆาตกันมานานแล้วล่ะเพราะว่าหมายกันแล้วว่าถ้าเจอกันที่ไหนปุ๊บเนี่ย
เตรียมตัวได้ เจ็บตายแน่นอนดู feel ของคนที่ feel ของคนที่กำลังแบบ อย่างว่าเลยนะเรื่องผู้หญิงเนี่ย คนที่เขารักอะเออมันฟิลขาดอะช่วงนั้น ทีนี้ต้องหึงกันขนาดไหนนะครับถึงทำร้ายกันแบบแทบตายขนาดนี้ มีผู้ที่
เขาอยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งบอกกับเรานะครับ

นี่ครับคือนางสาวน้ำฝนเธอรับจ้างล้างจานนะมีค่าแรงเนี่ยวันละสองร้อยบาทอยู่ที่ตลาด
ส่วนนายจารุแฟนคนปัจจุบันของนางสาวน้ำฝนเขาคบกันมาสามปีแล้ว
คนก่อเหตุก็คือนายนันทยุทธ์สามีเก่าของน้ำฝน
ความจริงทั้งสามคนนี้เขารู้จักกันดีนะเพราะว่านันทยุทธ์กับจารุเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วเมื่อปีหกหนึ่งนันทยุทธ์ตอนนั้นถูกจับติดคุก ติดคุกไปสามปี
ก็ทำให้ช่วงระหว่างนี้นายจารุกับน้ำฝนเนี่ยเขาก็หันมาคบหาเป็นแฟนกัน
พอนายนันทยุทธ์พ้นโทษออกมาจากคุกกลับมาหาเมียปรากฏว่าอ้าวตอนนี้ไปคบเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทของตัวเอง
ก็เลยทำให้นันทยุทธ์เขาคับแค้นใจมากเรียกที่ว่าคือเจอเมื่อไหร่มีเรื่องที่นั่น
ปัจจุบันความรักของทั้งสามคนเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ใครผิดใครถูกหรือว่าเขาเคลียร์กันยังไง
เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้
แล้วเมื่อวานมาเจอกันอีกก็เลยมีเรื่องเกิดขึ้น
เขาจะมีการทะเลาะกันบ่อยนะครับกับ
แฟนผู้หญิงเขากับผัวเก่าเขาแฟนเก่า
เคยมาอารวาสที่นี่ไหมครับ เอ่อที่นี่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเห็นค่ะแต่ถ้าเห็นก็เห็นที่บ้านแม่เขา

คืออีกอย่างหนึ่งเขาแฟนเก่ากับแฟนใหม่อะ
เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกัน
ทีนี้พอแฟนเก่าติดติดคุกนะ
เขาติดติดคุกอยู่พอออกมาเขาเมียเขาก็ คือไปได้กับแฟนกลับไปได้กับเพื่อนอะไปได้กับเพื่อน พอทีนี้
พอรู้ก็ไม่ค่อยถูกกันเลย

ก็ไปคุยกับคุณแม่ของนางสาวน้ำฝนนะคะ
นางอรวรรณอายุเจ็ดสิบห้าปี
แม่บอกว่าลูกสาวไปเฝ้านายจารุคนเจ็บที่โรงพยาบาลตรังค่ะ
เพราะว่านายจารุอาการปลอดภัยแล้ว
แผลที่ถูกฟันเนี่ยมันเข้าไม่ลึก
มันไม่โดนอวัยวะสำคัญ
ส่วนนายนันทยุทธ์สามีเก่าของลูกสาว

เป็นลูกชายสองคนลูกสาวคนนึง

ลูกสาวถูกนายนันทยุทธ์ทุบตีทำร้ายเป็นประจำค่ะ
แม่เห็นแล้วก็สงสารเป็นห่วง

แม่ไม่เคยไปบอกให้ลูกเลิกกับสามี
สามปีที่แล้วนายนันทยุทธ์ถูกจับคดีรักทรัพย์
ลูกสาวเลยถือโอกาสเลิกกับนายนันทยุทธ์ไปเลย
แล้วก็มาคบกับนายจารุแทน
นายจารุก็ทำงานช่วยลูกสาวทำงานช่วยกันหาเงินทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กัน
แต่ไม่ได้ถึงขั้นอยู่กินด้วยกันแต่ก็คบกันนั่นแหละ
กรกฎาคมนายนันทยุทธ์ออกจากคุก

นางสาวฝนบอกไม่เอาแล้วไม่ให้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วขอเลิก
อันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหาคุณแม่บอกค่ะ
นะคะอยู่ที่บ้านตำบล
ที่วังอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ยอมรับกับทีมข่าวตรงเลยว่าคือยังไม่รู้รายละเอียดจริง
ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปยังไง
ญาติทุกคนรู้จากข่าวเท่านั้นเอง
หลังเกิดเหตุหลานก็ไม่ได้กลับมาที่นี่

ญาติพี่น้องไม่มีใครติดต่อนายนันทยุทธ์ได้เลย
ทุกคนก็เป็นห่วงอยากให้มอบตัวกับตำรวจ
ส่วนปัญหาเรื่องรักสามเศร้าญาติ
ญาติบอกว่าก็นางสาวน้ำฝนยังไม่ได้เลิกกับนายนันทยุทธ์เลยนะ
ยังไม่ได้เลิกกันแบบเป็นกิจจะลักษณะเลย

นางสาวน้ำฝนยังมานอนที่บ้านกับนายนันทยุทธ์อยู่เลย
กันยังไงล่ะก็ยังมานอนอยู่ด้วยกันอยู่เลย
ยอมรับว่านางสาวน้ำฝนไม่เคยสนใจลูกด้วยซ้
ลูกสามคนไม่เคยสนใจ
ก็ปล่อยให้ทางญาติฝั่งนายนันทยุทธ์เลี้ยงดูให้
อันนี้คือข้อมูลจากป้าของนายนันทยุทธ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
อยู่บ้านหลังนั้นเลย ถึงก็ไปเสีย แล้วก็มาเลิกกัน เลิกไปไปมา
มาอันนั้นผมยังมานอนนี่แล้วแหน่งๆก็มันออกไปเฉยๆไม่บอกสักคำหนึ่งมาอยู่กับลูก
ปลามันแต่ว่ามันทำเขามันยาย
ก็เป็นข้อมูลจากสองมุมนะคะสองฝ่ายแบบนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุกับทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาทีเนี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันจนถึงขั้นถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแล้วค่ะออกหมายจับแล้วด้วยนะคะ
นายนันทยุทธ์แก้วศรีอายุสามสิบเจ็ด ข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดี
ค่ะ ส่วนทางฝ่ายหญิงอะค่ะนางสาวน้ำฝนเขาก็บอกว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรขอดูอาการนายจารุให้เรียบร้อยซะก่อน ครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลตรังเขาก็เข้มงวดเรื่องของโควิดสิบเก้าก็คือทุกโรงพยาบาลจะเข้มงวดเรื่องของการเยี่ยมนะคะ
ถ้าญาติออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปในโรงพยาบาลได้อีกคือถ้าเยี่ยมถ้าเฝ้าก็ต้องอยู่ไปเลยคนเดียว
เปลี่ยนคนไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเราในส่วนของฝ่ายหญิงนะคะ คุณผู้ชม